คุณผู้ชมไปดูอีกหนึ่งเรื่องที่ก็ยากจะทำใจเหมือนกันนะคะ
ดูคลิปนี้แล้วอย่าหาว่าเวอร์นะพี่เบิร์ตก๊อฟ ครับ
น้ำตาตกใน น้ำตาตกในจริงๆอะถ้าเกิดว่าเราฝากลูกไว้กับปู่กับย่ากับตากับยาย อืม
แล้วลูกโดนทำแบบนี้เป็นใครใครก็รับไม่ได้หรอกค่ะ
ยายคนหนึ่งค่ะคุณผู้ชมคือพ่อแม่เนี่ยมีลูกวัยสักประมาณหกขวบ
แล้วไปทำงานที่ต่างประเทศทิ้งหลานเนี่ยฝากเลี้ยงกับยาย
ยายค่ะเห็นหลานไม่ยอมทานยาสิ่งที่เกิดขึ้นกลายเป็นคลิปนี้คุณผู้ชมไปดูกันค่ะ

ผมขอถามคำนึงเขาเป็นยายเป็นหลานแท้กันไหม แท้ค่ะ
แท้เลยเหรอ โอ้โห แท้ค่ะ คุณผู้ชมเห็นคลิปนี้แล้วรู้สึกยังไงบ้างคะ
คือวัตถุประสงค์เป้าประสงค์ของเราเนี่ยที่เอาคลิปนี้นำเสนอข่าวนะคะ
ไม่ได้ต้องการที่จะให้เห็นภาพความรุนแรงแล้วเกิดพฤติกรรมเรียนแบบนะคะ
แต่อยากสะท้อนปัญหาสังคมว่าปัญหาแบบนี้มันยังคงมีอยู่

ความยาวจริงสักประมาณหนึ่งนาทีห้าวินาที
พร้อมกับข้อความระบุบอกว่าเห็นแล้วขึ้นมาก
ซึ่งเชื่อว่าคุณผู้ชมเองก็ขึ้นนะ
ไม่ว่าจะด้วยเหตุผลอะไรคุณไม่ควรทำกับเด็กขนาดนี้
แค่ใช้มือตีว่าแรงแล้วมีแถมใช้เท้าอีก

แท็กไม่มีคำไหนจะด่าแต่ระวังวันหนึ่งที่คุณแก่
แล้วช่วยเหลือตัวเองไม่ได้กรรมมันจะตามสนองนะคะ
แน่นอนพอคลิปนี้เนี่ยถูกแชร์ออกไปในโลกออนไลน์นะคะ
คนเข้ามาด่า ผู้หญิงคนนี้เยอะมากเลยนะคะ
เราพยายามตรวจสอบให้ว่าเหตุการณ์เกิดขึ้นที่ไหน
ล่าสุดรู้แล้วนะคะว่าเกิดขึ้นที่บ้านพัก
ในอำเภอโชคชัยจังหวัดนครราชศรีมา
ทีนี้เมื่อวานนี้ค่ะคุณผู้ชมเราติดต่อไปที่ในอำเภอโชคชัยค่ะ
คุณทงชัยโอลานพัฒนาชัย
ตอนนี้ในอำเภอทงชัยบอกว่าได้ประสานหน่วยงานที่เกี่ยวข้อง
ลงพื้นที่ไปตรวจสอบที่บ้านหลังดังกล่าวแล้วนะคะ
ไปพบกับผู้หญิงที่เป็นยายแท้แล้วก็เป็นคนก่อเหตุ
ชื่อว่านางสำรานเบี้ยกระโทกอายุสี่สิบเจ็ดปีค่ะ
อยู่ที่บ้านกับนางเปรมจิตเทพกระโทกอายุห้าสิบสามปี

เจ้าหน้าที่ไปพูดคุยว่าสาเหตุเกิดอะไรขึ้น
ย่าเองบอกว่าเพิ่งเห็นคลิปนี้ทำใจไม่ได้เหมือนกันนะคะ

ไม่เคยทำไม่เคยทำอย่างแบบนี้เลยแต่ว่าวันนั้นอะมีมีมาอยู่ในบ้านนี่เลยในห้องนี่แหละมีไปสองสามคนที่นี่หนู
ดีแต่หนูไม่รู้ว่าเขาจะ
จ้าตั้งกล้องถ่ายคลิปเอาไว้ไปส่ง
ให้ลูกหนูดู ที่นี่ลูกก็บอกว่าแม่
แม่เลี้ยงแบบนี้แม่ก็ไม่ต้องเลี้ยงหรอกว่ะ ก็ไม่
ใช่ว่าหนูไม่รักนะรักลูกหลาน

ที่ว่าเขาโรงพยาบาล ไม่เรียนต่อละเดือนนะคะที่ว่าเอาไปน่ะ
แต่ว่าก็ไม่คิดว่าแต่
ทำแบบนี้เขาจะมาประจานแบบนี้ ก็ยอมรับผิดทุกอย่าง ก็จะทำยังไงเรา
จะทำยังไงก็ ไม่ได้ว่าตั้งใจนั่นดอกแต่ว่าเขาเอาไปเอาหนูน่ะไปประจานทุกสิ่งทุกอย่างเลยตอนนี้
นี่คือเสียงของยายแท้ของหลานวัยหกขวบนะคะ
ไม่แน่ใจว่าใครเอาไปประจาน
เขาบอกแบบนี้คลิปที่ออกมาเนี่ยค่ะ

เห็นพฤติกรรมแบบนี้เขาเลยถ่ายคลิปไว้นะคะ
แล้วคำที่พูดออกมาแต่ละคำเนี่ย
ไม่แน่ใจว่าเป็นคำชี้แจงหรือว่าเป็นคำแก้ตัวด้วยนะคะ
เพราะเจ้าหน้าที่เขาฟังกันอยู่นานสองนานแล้วค่ะ
ทีนี้คุณเปรมจิตย่าของเด็กบอกว่าเห็นคลิปแล้ว
นอนไม่หลับเลยนะคะเอามือไก่หน้าผากเลยอะ
นดูไม่ได้จริงก็เลยไปปรึกษากับผู้ใหญ่บ้าน
เพื่อจะขอเด็กมาเลี้ยงแต่คุณสิทธิ์ในการเลี้ยงดูปัจจุบันเป็นของยายไง
ก็ไม่รู้จะทำยังไงเหมือนกันนะคะไม่รู้จะทำยังไงเหมือนกันค่ะ
ในอำเภอโชคชัยบอกว่าคลิปนี้เป็นคลิปเก่าเมื่อห้าถึงหกเดือนที่แล้ว
พ่อแม่ของเด็กไปทำงานที่ต่างประเทศก็เลยฝากลูกไว้ให้ยายเลี้ยง
เลี้ยงไว้กับยายนะคะเบื้องต้นได้มีการประสานหน่วยงานที่เกี่ยวข้อง
นำเด็กไปตรวจสุขภาพจิตที่โรงพยาบาลโชคชัยแล้วตรวจยายด้วยค่ะ
เพื่อประเมินว่าสภาพจิตใจของยายเนี่ยพร้อมที่จะเลี้ยงหลานต่อไปไหม
คุณมันแรงเกินไปอะค่ะ จังหวะที่ยกขึ้นมาแล้วทุ่มลงพื้นนี่ใจนี่วาบเลยนะ
แล้วถีบแล้วหัวน้องเนี่ยไปโขกกับผนังกำแพงอะ ดังปึ้งอะนะ
คนในบ้านต้องถ่ายไหมอะ ไม่ใช่คนนอกบ้านมาถ่ายแน่เนี่ยเนี่ย มันใกล้ซะขนาดนี้
คืออดทนไม่ไหวแล้วกับพฤติกรรมของยาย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
เลยลงที่หลานการเลี้ยงเด็กสักคนมันเหนื่อยมาก
แต่ถ้ารู้ว่าเลี้ยงไม่ไหวรับมือไม่ไหวนะครับ
ก็แบ่งเวลาให้เขาเลี้ยงเถอะนะ

เออนะครับคือคืออันนี้นะครับผมเนี่ย
คือจากประสบการณ์ผมบอกเลยว่า
ผู้สูงอายุผู้ใหญ่สมัยนี้นะ
ไอ้เลี้ยงเด็กเจนนี้เลี้ยงยาก
เด็กมันทั้งเร็วทั้งไวนะครับจับยากดูยาก
แล้วพอถ้าสมมุติเลี้ยงเอาอยู่ยังไงรู้ไหม

ก็ใช่ไงอันนี้รวบรวมปัญหาเอาไว้นะครับ
ที่สำคัญที่กลับมาคุยคือขอบพระคุณคุณผู้ชมจริง
ที่คุยข่าวกับเรามานะครับแบบนี้มีประโยชน์ขอบพระคุณครับ ค่ะ